งานของเราคืองานสืบครับไปตามสืบไปตามเสือก
เรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะชู้สาว
มันก็เริ่ม ต้องกินยาบรรเทาปวดบูราแล้วมั้งปวดหัว
อยู่ที่กึ๋นและไหวพริบต้องชาญฉลาดต้องสามารถเอาตัวรอดได้
สมัยผมรับราชการตำรวจอยู่เนี่ยเวลาใครมีเรื่องมีราวได้รับความเดือดร้อน
ถูกรังแกก็จะมาปรึกษาผม และก็ได้ไปช่วยหาสืบหาพยานหลักฐาน

สืบได้ครับขออย่างเดียวคืออย่าไปล่วงละเมิดสิทธิของชาวบ้านเขาต้องทำตามกฎหมายนะ

ทำไมต้องมาใช้บริการธุรกิจเอกชนใช่ไหม

เพราะโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลศิริราช
คนล้นครับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยพองานเยอะเข้า
มันก็เริ่มต้องกินยาบรรเทาปวดบูราแล้วมั้ง

ประชาชนเนี่ยเขาได้รับผลกระทบว่า

เราก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่ง

ทั้งคนหายตามญาติ

มันไม่ได้ทำเฉพาะการสืบอย่างเดียวนะ

มีงานเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องยักยอก

เนี่ยเราอย่าไปทำอะไรที่ละเมิดสิทธิ์ละเมิดอะไรไปปีนบ้านเขา
แอบดูก็คือใช้ชำเลืองชำเลืองเอาไม่ใช่ไปจ้องจับอะไรเขาเลยเรื่
อะไรอย่างนี้กลายเป็นว่าเราไปก่อความเดือดร้อนรำคาญ
เราก็ เคร่งครัดในเรื่องการละเมิดสิทธิ์เรื่องข้อกฎหมายเรื่องการทำงาน
เพราะเราก็กลัวเหมือนกันคุกไม่ได้มีไว้ขังสุนัข
เพราะฉะนั้นสืบเขามั่วๆไปทำนู่นทำนี่
เขาฟ้องกลับเอาอะอันนั้นจะเหนื่อยนะครับเสียโปรไฟล์ด้วย อายเขา
กฎเหล็กของเราก็คือห้ามนำความลับของลูกความไปเปิดเผย
ห้ามทำให้เกิดความเสียหาย
ไม่ว่ากับผู้ว่าจ้างหรือกับฝ่ายตรงข้ามก็แล้วแต่นะฮะ
เราต้องตรวจสอบ ผู้ว่าจ้างก่อนว่าเขาเป็นใครทำอะไรที่ไหน
และจะมาจ้างเราเพื่อจุดประสงค์อะไร
อย่างกรณีที่ว่าเขามาจ้างเรา
เขาไม่ได้เป็นสามีภรรยาไม่ได้เป็นลูกเป็นบุพการี

แล้วก็ไม่ได้มีทะเบียนสมรสมีแต่สมรัก
เราจะไปทำการสืบการอะไรเพื่อที่จะไปกำจัด บุคคลที่สามนั้น
มันนอกเหนือกว่าขีดที่เรารับได้

เป้าหมายเนี่ยชอบปาร์ตี้ ปาร์ตี้ยาปาร์ตี้อะไรเนี่ยอยากให้เราไปจับ
ถ้าเกิดจะให้เราไปจับเนี่ยเขาทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่เป็นไร
ตำรวจจับได้อยู่แล้วเพราะว่าผิดกฎหมายใช่ไหมฮะตอน

คือจะให้เราไปยัดยา ให้ถุงละสองแสน

แต่เนี่ยเลวเกินไปแล้วไม่ทำเราไม่รับ
อย่างนี้ถือว่ามันไม่ใช่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ
มันล้ำเส้นเกินไปแล้วมันมันให้เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง

กรณีอุปสรรคในการทำงานก็คือ
บางที่ก็เป็นคอนโดหรูอย่างเงี้ย

แล้วหลายครั้งเลยครับที่เป้าหมาย มันระดับเทพอะ
เขาโรงแรมหรูอย่างเงี้ยโรงแรมคืนหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะ
อุปสรรคอย่างที่สำคัญที่สุดคือ

ใช่ไหมฮะว่าเนี่ยเปิดโรงแรมเนี่ย โอเคไหม
ถ้าเขาโอเคงบอนุมัติมาเราก็ทำได้
เราจะสอนลูกน้องเรานะฮะว่าอย่าไปสวนกับเป้าหมายนะ
ถ้าไปสวนกับเป้าหมายเขาจำหน้าเราได้ครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวไปเจอที่ฝั่งธนที่บางกอกน้อยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวไปเจอที่อยุธยาอีกครั้ง
เขาจะรู้แล้วนะครับว่าเอ้ยเจอคนนี้อีกแล้ว

สำคัญที่สุดเลยคือสมองครับ
ที่อยู่ในระหว่างหูสองข้างของ ลูกน้องเนี่ย
อยู่ที่กึ๋นอยู่ที่เทคนิคและไหวพริบนะฮะ

คล้ายๆครับแต่ไม่เหมือนทีเดียว

ตรงที่สืบในชีวิตจริงนั้นนะครับ
ก็คือคุณต้องไปนั่งอยู่ในรถ
จะไปสตาร์ทก็ไม่ได้ต้องปิดเครื่องใช่ไหมครับ
เหมือนกับไม่มีคนอยู่ในรถอะซุ่มดูอยู่อะ

น้ำเนี่ยสำคัญที่สุดเลยจำเป็นมาก

แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยต้องใช้ขวดนั้นแหละครับ

เวลาเขากินแฮมเบอร์เกอร์กันเขาซื้อเฟรนช์ฟรายมาปั๊บ
อ้าวก็นั่งกินกันในรถใช่ไหมฮะ
ของเราอะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ
ไก่ย่างตูดไก่ให้ลูกน้องกินกัน มัน

เราทำงานไปใส่กางเกงยีนลูกฟูกสีแดงอย่างเงี้ย

ไม่ได้ต้องทำอะไรให้กลืนให้ ให้เหมือนเหมือนเขา

งานสืบสวนเนี่ยก็คือการทำวิจัยเชิงคุณภาพ
เรื่องต่างๆที่เราไปสืบเนี่ยมันสะท้อนปัญหาทางสังคม
ในเรื่องชู้สาวเนี่ยคนติดต่อกันง่ายขึ้นอะไรขึ้น

แม้กระทั่งอยู่บ้านเนี่ยสามารถคุยกับกิ๊กได้
สังคมมันเปลี่ยนไปเพราะว่าพอสังคมเจริญขึ้น
การศึกษามากขึ้นผู้หญิงก็ไม่แคร์ผู้ชาย
ผู้ชายก็ไม่แคร์ผู้หญิงมีคดีเรื่องชู้สาว
มีการนอกใจครอบครัวแตกสลายเยอะขึ้น

คดียักยอกคดีช่อโกงเพิ่มขึ้นมาก
เพราะว่าชวนกันเล่นออนไลน์ บ้านแชร์
หรือลงทุนบิตคอยน์อะไรอย่างเงี้ย

ผมยังจะเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ย
มาเล่าทำให้เกิดอุทาหรณ์เตือนใจประชาชนได้ระวังตัว
เขาจะได้มีความรู้อย่างน้อยๆได้ช่วยเหลือสังคมได้
ไม่มากก็น้อยครับ